อ่าช่วงนี้มาติดตามเรื่องของสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาว
อย่างที่ให้ชมภาพไปเมื่อสักครู่มันมีหมอกคุณผู้ชม
คือต่างจังหวัดเนี่ยมีหมอกในตอนเช้า อันนั้นคือหมอกจริง
แต่ในกรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่หมอก ควันถูกต้อง คือควันล้วนฝุ่นล้วน
เดี๋ยวมาไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคนั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไร
รวมทั้งตอนนี้ประเทศไทยเราเป็นแชมป์หรือเปล่า เรื่องของฝุ่น ภูมิใจไหม?
อยู่ที่อันดับเท่าไหร่ของโลกนะฮะเอามาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศในเช้าวันนี้กันก่อนนะครับ
พยากรไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าฮะประเทศไทยเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะตอนบนของประเทศเนี่ยมีหมอกในตอนเช้ากับมีหมอกหนาในบางพื้นที่มีอุณหภูมิจะสูงขึ้น
แต่ว่าบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไปส่วนเทือกเขาสูงนั้นมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
ประชาชนก็ต้องระมัดระวังอันตรายจากการสัญจร
เพราะว่าถ้าเกิดว่าขับรถผ่านในจุดที่มีหมอก
ต้องเปิดไฟตัดหมอกด้วยเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็อย่าขับรถใกล้คันหน้ามากเกินไป
ส่วนทางใต้จะมีฝนฟ้าขนองบางพื้นที่อ่าวไทย
มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรในระยะนี้นะครับ
ลักษณะแบบนี้ทำให้ภาคเหนือของประเทศจะมีหมอกในตอนเช้า

อุณหภูมิจะสูงขึ้นหมายความว่าก็จะคือจะร้อนขึ้น
แต่ยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไปอยู่ในบางพื้นที่
สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้กำลังอ่อนลงแล้ว
ทำให้ภาคใต้นั้นจะมีฝนฟ้าขนองในบางพื้นที่นะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของสภาพอากาศรายภาคกันหน่อยนะฮะไปดูที่ภาคเหนือนะครับ
ภาคเหนือเนี่ยอุณหภูมิเขาบอกว่าอากาศจะเย็นถึงหนาวเลยครับแล้วก็มีหมอกในตอนเช้ามีหมอกหนาในบางพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ยอดดอยหนาวจัดนะครับอุณหภูมิเนี่ยต่ำสุดคือ สี่ถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนทางด้านของภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้ามีหมอกหนาบางพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดคือ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ยอดภูก็หนาวจัดนะครับต่ำสุดคือหกองศานะครับ
ส่วนภาคกลางนะฮะจะมีอากาศเย็นกับหมอกในตอนเช้าเหมือนกัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
สูงสุดก็ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสกลางวันก็ร้อนทีเดียวนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกนะฮะมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีหมอกในตอนเช้านะฮะโดยตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะฮะมีเมฆเป็นบางส่วนแล้วก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากอยู่ที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขราปัตตานียะลาและนราธิวาส
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงสักประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามัน
ก็มีเมฆในบางส่วนกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนมากอยู่ที่กระบีตรังและสตูนอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับคลื่นของฝั่งอันดามันนั้นจะสูงสักประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองด้วยนะครับต้องระวัง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตอนเช้าเนี่ยมีอากาศเย็น
แต่ว่ามันจะมีหมอกผสมกับฝุ่นควันด้วยคุณผู้ชมนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นฝุ่นซะมากกว่า
อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะฮะ ส่วนสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ
ซึ่งสถานการณ์เรื่องของฝุ่นควันเมื่อวานนี้
กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็หลาย ๆ จังหวัดในประเทศไทยถือว่าครองแชมป์เลยนะคะ
อันนี้เป็นณปัจจุบันนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่อันดับเก้าของทุกประเทศทั่วทั้งโลกนะคุณผู้ชม

คือเชียงใหม่อยู่ที่ สิบสอง แต่จะบอกว่าเมื่อวานนี้กรุงเทพพุ่งขึ้นไปถึงอันดับ สี่
ชนะจีนนะคะถ้าจำกันได้จีนเนี่ยเรารู้กันดีเลยว่าเรื่องของปัญหาฝุ่นควันเขาเนี่ยหนักหนาสาหัสมาก
แต่เมื่อวานช่วงเย็นถึงหัวค่ำกรุงเทพพุ่งขึ้นไปเป็นอันดับสี่ของโลกนะคะ
เรื่องปัญหาฝุ่นควันที่แย่มากแล้วก็อย่างที่บอกว่าเชียงใหม่ก็ไล่กันเกาะกันมา
ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ที่อันดับเก้าแล้วก็เชียงใหม่อยู่ที่สิบสอง
แต่ว่าก็ยังมีอีกหลากหลายพื้นที่อย่างสระบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครก็ยังคงแย่อยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องของหน้ากากคุณผู้ชมประมาทไม่ได้แล้ว
คือเรายังคงชนะจีนอยู่ เราชนะเซินตูของจีน ชนะ หางโจวก็ยังชนะอยู่ หางโจว

ชนะแม้กระทั่งมุมไบของอินเดียค่ะ อันนี้น่าเป็นห่วงแล้วนะคะ กรุงเทพมหานคร อืม
และอันดับหนึ่งก็ยังเป็นประเทศอินเดียนะคะกอกาตาก็
นี่จะบอกว่าตอนแรกก่อนให้ถ้าคุณผู้ชมจำได้อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นกรุงคาบูของอัฟกานิสถานนะ
ตอนนี้เขาลงมาเป็นอันดับห้าแล้ว และกอกาตาของอินเดียพุ่งขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแทน
แล้วก็กรุงรากาของบังกลาเทศเป็นอันดับสองอันดับสามเป็นมองโกเลีย
แต่ว่าคือเราเนี่ยติดท็อปเทนในเรื่องที่มันไม่ควรจะติดเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเตือนอีกครั้งหน้ากากต้องใส่ต้องระมัดระวังตัวเองเสมอเวลาออกไปนอกอาคาร
หรือถ้าใครบอกว่าหาไม่ได้ก็อย่างที่เขาบอกใส่หน้ากากอนามัยธรรมดาที่เอาไว้กันหวัดได้
แต่ใส่ซ้อนกันสองชั้นนะคะอันนี้เตือนด้วยความเป็นห่วงจริงคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมหลายท่านก็บอกมาเหมือนกันว่าเริ่มหายใจไม่ออกเริ่มที่จะแบบหายใจขัดแล้วก็เริ่มไอ

นะครับระวังกันด้วยนะครับเรื่องของฝุ่นควันหนักมากขึ้นแล้ว
โดยงานที่เกี่ยวข้องนิ่งเฉยไม่ได้แล้วต้องทำอะไรให้มากกว่านี้แล้วนะครับ